พระประแดงของคุณวราพรขยับมาบางพลี

แล้วก็อิดตัวหนอนปลาใส่คนปลาใส่รถ
ไอ้ปลาใส่รถกระจกก็แตกไป
แต่ไอ้ปลาใส่คนเขาปลากลับอะดิ

เนี่ยครับภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับบริเวณจุดเกิดเหตุ
เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่นายจรรย์คำเจริญคนตาย

จากนั้นก็วิ่งหนีวิ่งหนีไปหยิบอิดอีกก้อนปลาใหม่
ปลาใส่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาปลาใส่รถปลาใส่ถนนนะครับ
รถก็กระจกแตกไปนะฮะจากนั้นนะไม่รู้อีท่าไหน
คลั่งคนนี้ถูกหินปลาใส่บ้าง
ตะบนราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ไปพบนะฮะศพนายจรรย์นะครับ
ตรวจสอบที่ศีรษะมีรอยแตกจากการโดนของแข็งเลือดอาบหน้าเลย
ใกล้กันพบอิดตัวหนอนตกอยู่
ส่วนรถโตโยต้าอัลติสสีเงินนะฮะ
สีเทาเงินเนี่ยนะครับใกล้กับที่เกิดเหตุนะครับ
กระโปรงหน้ามีรอยบุบนะฮะสองจุดด้วยกัน

รถจักรยายนได้รับความเสียหายเล็กน้อยหนึ่งคัน
มีผู้บาดเจ็บสองคนคือนายภัยรัฐทัพกล่อม

ส่วนนายธวัชชัยอิ่มเอิบเจ็บที่หลังนะฮะ

ที่ถูกผู้ตายปลาอิดเข้าใส่ครับ
นายธวัชชัยเล่าบอกว่านะฮะ
คือเขาใช้ก้อนอิดคว่างใส่ผู้ตาย

หลังจากเห็นผู้ตายใช้ก้อนอิดปลาใส่ผู้คน

แต่กลับถูกผู้ตายใช้อิดตัวหนอนคว่างใส่หลัง
เขาก็เลยหยิบอิดคว่างไปหนึ่งครั้งคืนไป

ไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งร่างผู้ตายไปชนะสูตร
จากนั้นก็เดี๋ยวจะเรียกผู้บาดเจ็บมาสอบสวน

คือคนคุ้มคลั่งก็โดนโดนกลับมา